ทีนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องของคดีที่ตำรวจลำปาง
ขับรถไล่ล่าแก๊งค้ายาเสพติดเป็นสองสามีภรรยา
พอเห็นตำรวจปุ๊บโอ้โหจอดรถเลย

ในรถคุณผู้ชมมียาบ้ากว่าห้าล้านเม็ดเลยทีเดียว
พอเห็นแบบนั้นก็จอดรถแล้วก็จุดไฟเผา
กะว่าจะทำลายหลักฐานแต่ว่าสุดท้ายไม่รอดนะ
โดนจับได้ทั้งผัวทั้งเมียเลยนะคะ
เป็นตำรวจชุดสืบสวนสพศพปราบจังหวัดลำปางค่ะ
ควบคุมตัวนายพรเทพฉิมมาอายุยี่สิบสี่ปี
ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะผู้ต้องหาตามหมายจับสาร

เป็นรถรถที่ขนยาบ้า
แล้วก็ถูกจุดไฟเผาได้รับความเสียหายทั้งคัน
หลังจากที่เมื่อวานนี้ตำรวจจังหวัดกาญจนบุรี
ไปจับกลุ่มได้ที่ห้องพักแห่งหนึ่งในตัวเมืองกาญจนบุรี
คือขับรถที่ลำปางขนยาบ้าที่ลำปาง
แล้วก็หนีไปแอบที่กาญจนบุรีตำรวจจับตัวได้นะคะ
เตรียมที่จะหลบหนีข้ามชายแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วก็ตำรวจสภศพปราบเดินทางไปรับตัว
กลับมาสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
จริงแล้วคดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตำรวจสภศพปราบแล้วก็สพแม่พริก
ขับไปตามถนนผนโยธินช่วงลำปางตาก
หลังจากที่สังเกตนะ ว่ามันผิดปกติเป็นรถต้องสงสัย
น่าจะขนอะไรบางอย่างที่มันผิดกฎหมาย
โดยมีนายพรเทพผู้ต้องหาเป็นคนขับ
นางสาวสุนทรีธรรมสุวรรณอายุยี่สิบสองปี

แต่พอไปถึงหลักกิโลเมตรที่หกร้อยสี่สิบเอ็ดถนนพะหนโยธิน
ในพื้นที่ตะมนต์ศพปราบอำเภอศพปราบจังหวัดลำปาง
ตัวคนขับคือนายพรเทพจอดรถข้างทาง

กะว่าจะทำลายหลักฐานก็คือเป็นยาบ้าที่อยู่ในรถ
วอดทั้งคันแบบนี้ค่ะ
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็วิ่งหนีหลบเข้าไปในป่าละม้อข้างทาง
ต่อมาตำรวจสามารถจับกลุ่มแฟนสาวไว้ได้

จับไว้ได้นะคะส่วนนายพรเทพคนขับรถเนี่ยรักแฟนมาก
หนีไปค่ะหลบหนีไปตั้งหลักนะคะ
หลังจากที่ตำรวจไปฉีดน้ำสกัดไฟได้สำเร็จ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบพบถุงยา
คุณผู้ชมโอ้โหโชคดีมากที่ไม่ไปกับไฟนะ
เป็นถุงยาบ้าอยู่ท้ายรถจำนวนสี่สิบเก้าถุงประมาณห้าล้านเมตร
น้ำหนัก สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม รวมถึงก็มีไอซ์ด้วย
ไอซ์สิบห้ากิโลกรัมแล้วก็วัตถุคล้ายกับเฮโรอีนหนึ่งกิโลกรัม

แต่เอาล่ะก็ยังมีบางส่วนที่เหลือไว้เป็นหลักฐาน

ทีนี้จากการสอบปากคำนายพรเทพผู้ต้องหาบอกว่า
หลังจากที่วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าข้างทาง
ก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าหนึ่งคืน
หลังจากนั้นก็ใช้โทรศัพท์มือถือ
ติดต่อให้คนรู้จักกันมารับ
แล้วก็เดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรี
กะว่าจะหลบหนีข้ามแดนไปประเทศพม่า

เจ้าหน้าที่บอกว่าเตรียมที่สอบสวนขยายผล

ผู้ร่วมขบวนการค้ายาเสพติด

หลบหนีมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป